ค่ะมาดูต่อกันที่หนุ่มหล่อคนนี้กันหน่อย

เพราะว่าช่วงนี้ได้เห็นหน้าหล่อผ่านจอเท่านั้นเองนะคะ
ในไอจงไอจีอาจจะไม่ได้อัปเดตอะไรมากมาย
เมื่อวานนี้หนุ่มต่อเข้ามาร่วมงานอีเวนต์การท่องเที่ยวค่ะ

ต้องบอกกันว่าแฟนคลับทั้งไทยแล้วก็จีนเขาจัดหนักคุณ
ด้วยความว่าแฟนคลับจีนขึ้นชื่อเรื่องความเล่นใหญ่

หนุ่มต่อเขาก็ตอบแทนแฟนด้วยการตระเวนถ่ายรูปเก็บโปรเจกต์ด้วยตัวเอง
คุณติดป้ายฉันตรงไหนฉันไปตามตรงนั้นเลย

อย่างที่บอกว่าวันเกิดน้องต่อเนี่ยเขาเกิดมาในวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์
ก็เลยถือโอกาสนี้ชวนแฟนตัวจริงอย่างสาวมีน

เอามาเป็นตากล้องเฉพาะกิจให้ค่ะ
ใครที่เมาส์กันว่าคู่นี้ไม่หวานออกสื่อ

ก็ตะเวนตะเวนดูโปรเจคที่แฟนตั้งใจทำให้ครับ

ออกมาถ่ายรูปเสร็จแล้วกลับบ้านเลย

มีเขามาถ่ายรูปให้

แล้วเขาให้อะไรเราไหมคะวันเกิดเนื่องในวันเกิดหรือเนื่องในวันวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
มาเป็นตากล้องให้ด้วยของขวัญดีมากใช่
ครั้งหน้าไม่เอารูปเดี่ยวนังต่อขอรูปคู่
น้องต่อบอกว่าเป็นปลื้มสุดเลยนะคะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยตั้งตารอให้หนังเรื่องนี้เข้ามาฉายในเมืองไทย
หลังจากที่ต้องเลื่อนแล้วเลื่อนอีกอย่างไม่มีกำหนดกับสถานการณ์โควิดนะคะ
ทั้งหล่อทั้งเพอร์เฟคงานดีทุกอย่างยกให้
เป็นกำลังใจให้เลยว่าแต่พูดถึงน้องต่อเนี่ยนะผลงานเรื่องที่แล้วเนี่ย
มันแบบว่าเคมีมันเข้ากันมันน่ารักมากเลยคุณผู้ชมค่ะ